แต่ไม่ใช่กับชุมชนกรุงเทพกรีธา ยี่สิบหก เมื่อคืนนี้ค่ะ
ตีสองทุกคนวิ่งแตกตื่นขนของหนีออกจากบ้านกัน

แล้วก็ไหม้ลามกันไปห้าหกหลังคาเรือนเลยนะคะ
เนี่ยไหม้รุนแรงขนาดนี้แล้วบ้านแต่ละหลังนะ
เป็นไม้เป็นบ้านไม้อะค่ะ

เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีลามกันโอ้โหยิ่งใหญ่เลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเขาใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาที
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
สอบสวนนางวารีจันหมาดวัยห้าสิบห้าปี

ก็ให้การกับตำรวจสนประเวทนะบอกว่า
เธอเห็นประกายไฟที่ปลั๊กติดผนังในบ้าน
แล้วอยู่ไฟมันก็ลามพวยพุ่งติดเร็วมาก
แล้วก็ไหม้ขยายวงกว้างเลย
ตอนเกิดเหตุมีคนอยู่ในบ้านสามคนค่ะ

เพลิงไหม้ครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ

เดี๋ยวเช้านี้ต้องเข้าไปตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งค่ะ